การนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะตำรวจสนลำผักชี
ก็ขับรถไปตรวจตราพื้นที่ปรากฏว่าไปขับรถชนคนตาย
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขากำลังจะกลับบ้านกับเพื่อนนะคะ
ก็เดินอยู่ริมทางเพื่อนปัสสาวะอยู่ข้างทาง
ผู้เสียชีวิตวิ่งข้ามถนนแล้วรถตำรวจมาพอดี
ชนเต็มเต็มเลยเสียชีวิตเลยนะคะแต่ตำรวจที่ขับรถชนก็ไม่ได้หนีไปไหน
ก็ยืนรอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้น
ทุ่มเมื่อคืนค่ะถนนสุวินทวงฝั่งขาเข้าเมืองฉะเชิงเศร้า
เขตน้องจอกกรุงเทพผู้เสียชีวิตชื่อว่านายดำรงศักดิ
มงคลอายุสี่สิบสามเสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยนะคะ
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณศีรษะและที่แขนขวา
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยถัดออกไปก็เป็นรถ
สภาพกระจกด้านหน้าฝั่งซ้ายแตกร้าวมีรอยเฉียวชนไฟหน้าแตก
เป็นรถของตำรวจนะคะร้อยตำรวจโทสมชัยว่องวัฒนธรรมอายุห้าสิบ
ก็ยืนรอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนายธนงศักดิ์เล่าให้ฟัง
ว่าเขากับเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน
มาอีกทีอ้าวนายดำรงศักดิ์เพื่อนผมวิ่งข้ามถนนไปแล้ว
เป็นจังหวะที่ร้อยตำรวจโทสมชัยขับรถมาพอดีค่ะ
เบรกไม่ทันพุ่งชนไปเต็ม
ร่างของนายดำรงศักดิ์คือลอยกระเด็นไปไกลเลยนะคะ

ร้อยตำรวจโทสมชัยก็บอกว่าเขากำลังเข้าเวร
ขับรถปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจราความเรียบร้อย
มาถึงจุดเกิดเหตุคือผู้ตายเนี่ยเขาวิ่งข้ามถนนในระยะกระชั้นชิด
เบรกไม่ทันจริงพุ่งชนไปเต็มค่ะ

วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่กูโบก็คือสุสานฝังศพของคนมุสลิมนะคะ
ที่มัศยิตดารุณนาซีอะที่หนองจอก
ญาติกำลังเตรียมฝังร่างผู้เสียชีวิตนะคะ
ลูกของผู้เสียชีวิตสามคนก็มารอประกอบพิธี
คุณน้าของผู้เสียชีวิตนางรัฐดา
เล่าให้ฟังว่าหลานชายมีอาชีพหาปลาไปขายในตลาด
มีลูกสามคนลูกก็โตทำงานกันหมดแล้ว
ปกติผู้เสียชีวิตไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ไปหาปลาตามแหล่งน้ำตามสะพาน
เมื่อเช้าร้อยตำรวจโทสมชัยก็มาร่วมงานศพนะคะ
ก็คุยกับญาติญาติขอโทษและพร้อมรับผิดชอบทั้งหมด
บอกว่าจะบวชให้ด้วยแต่ญาติญาติก็บอกว่าก็ไม่ติดใจอะไร

แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่สะเทือนใจก็คือทางโรงพยาบาล
ไม่ได้ตัดตกแต่งศพของผู้เสียชีวิตมาให้คราบเลือดอะไรยังเต็มอยู่เลย
แต่ก็เข้าใจว่าทางโรงพยาบาลอาจจะคิดว่าผู้เสียชีวิตนับถือศาสนาอิสลาม
ก็ต้องรีบนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วนี่ไม่ทำอะไรมาเลยแม้กระทั่งเลือดก็ไม่เช็ดมาให้
แผลก็ไม่เย็บมาให้สักอย่างหนึ่งไม่เชื่อเข้าไปดูได้เลย
แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเขาถึงทำไมถึงไม่ทำให้
เพราะว่าแผลนี่มันเปิดมากที่สุดเลยอย่างเงี้ยเห็นกระดูกเลย
ไม่ทำอะไรคือคือไม่ได้เช็ดแม้กระทั่งเลือดหรือเปล่า

ความรับผิดชอบเขาก็บอกว่า จะอาจจะ
เขาบอกเราบอกพี่กลับไปนอนให้สบายใจ
เพราะว่าแล้วแต่ว่าจะจะเอายังไงเราไม่เราไม่แบบซีเรียสกับเขา
แล้วไม่รู้ไม่กดดันเขาไงใช่มันเป็นอุบัติเหตุไง

ใช่ออกไปหาปลาเขาจะออกไปหาปลาเขาจะชอบไปหาปลา
หน้าบ้านก็ไม่อยู่น้องรู้ไหมบ้านยังไม่อยู่
ไม่ชอบอยู่บ้านอยู่ตามตะตุ่นตะพาน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่าแล้วแบบนี้ตำรวจจะผิดไหม
ตำรวจจะโดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเปล่า
เราก็ไปถามผู้กำกับสนลำผักชีมาให้นะคะก็ได้คุยทางโทรศัพท์นะคะ
ผู้กำกับบอกว่าคดีนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นผู้ต้องหา
แต่เรื่องคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องคุยกับทั้งสองฝ่าย
ก็คือตำรวจที่ขับรถไปชนคนตายและเพื่อนของผู้ตายนะคะ
เบื้องต้นอย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถูกต้องเลยค่ะ
ก็ต้องตั้งข้อหานี้เอาไว้ก่อน
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนเรื่องค่าเสียหายความรับผิดชอบทางแพ่งเนี่ยนะคะ
เรื่องของการให้เงินช่วยเหลือทางครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้มีการช่วยเหลือไปเบื้องต้นแล้วนะคะ